อยุธยาหน่อยคุณผู้ชมฮะตำรวจทางหลวงเนี่ยเห็นกระบะอยู่คันหนึ่งพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ขนของเยอะจังเลยอะลักษณะคล้ายจะย้ายบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็เลยจะเรียกตรวจหน่อยปรากฏไม่หยุดให้อะ

ย้ายบ้านไหม เดี๋ยวคืออันนี้เป็นมุกนึงเหรอ?
ที่ไหนได้นั่งกันตาแป๋วเลย ก็เรียกตรวจแล้วอะ
ไม่หยุดให้ตรวจนะฮะตำรวจสายตรวจก็เลยตามไปเรื่อย
ตามไปเรื่อยเป็นกระบะสี่ประตูนะสีบรอนเทา
อย่างที่บอกคือสัมภาระเต็มอะเต็มหลังรถเลย
ขับไปบนถนนหลวงหมายเลขสามสิบสองครับ
สุดท้ายไปสกัดไว้ได้ที่หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ด
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เปิดรถมานี่แน่นเอียดนะฮะ อ่า
แรงงานต่างด้าวทั้งชายและทั้งหญิงครับสัญชาติเมียนมามีทั้งหมดเก้าคน
ชายสองคนเนี่ยนั่งข้างคนขับอัดอยู่เบาะเดียวกันนะอืม
หญิงเจ็ดคนนั่งตักเบียดกันไม่รู้ขาใครเป็นขาใครแขนใครเป็นแขนใคร
คนขับชื่อว่าพงเพชรแซ่ย่างอายุ สี่สิบสอง ปีโดนคุมตัวสอบสวนครับ
ไหนพงเพชรเล่าให้ฟังหน่อยไปไงมาไงล่ะพงเพชร
พงเพชรบอกอ๋อพี่ผมเป็นเกษตรกรไร่มันนะ
เอาแล้วไม่ทำเกษตรอะอ๋อช่วงหลังผลผลิตมันไม่ดีพี่
มีคนโทรมาแจ้งนะให้ไปรับต่างด้าวกลุ่มนี้
แล้วไปรอในป่าริมถนนอำเภอวังเจ้าที่ตากเดี๋ยว จะไปส่งที่กรุงเทพ อ่า
ได้เท่าไหร่พงเพชรถามตรงๆเลยได้เท่าไหร่เนี่ย
หัวละพันบาทเองโอ้รอบนี้ได้น้อยนะปกติเป็นหมื่นนะ
เออพงเพชรได้แค่พันเดียวเขาก็เลยไปรับตัว
จนมาถูกจับกลุ่มได้ครับนี่ตำรวจสายตรวจนี่เก่งจริง
ครับ ทางสารวัตรสถานีทางหลวงหนึ่งกองกำกับการหนึ่งตำรวจทางหลวงครับ
พันตำรวจตรีปะพินวิทย์บอกว่ารถสายตรวจเนี่ยสังเกตเห็นแล้ว
เห็นกระบะบรรทุกสัมภาระมาเยอะเลย คือมันไม่ได้มีแค่ โซฟา อืม
ไม่ใช่โซฟาสิพวกเอ่อกระเป๋าอะไรอย่างเดียวนะ
มีจักรยาน มีเตาแก๊ส มีถังเสื้อผ้า ครับ ค่ะ ย้ายบ้านชัดๆ
ก็เลยเรียกตรวจเพราะว่าคือตอนแรกมองว่าอาจจะบรรทุกน้ำหนักเกิน
ค่ะ แต่กระบะมันเร่งเครื่องหนีอย่างมีพิรุธไงตำรวจก็เลยไล่สกัดจับจนสุดท้าย
นะครับฐานลักลอบพาต่างด้าวเข้าราชอาณาจักร
ส่วนต่างด้าวทั้งหมดเนี่ยก็ถูกผลักดันส่งกลับประเทศต่อไปครับ
แต่หลังจากนี้ไม่แน่ใจว่าจะขยายผลไปถึงนายจ้างหรือเปล่านะ
เข้ามาทางตากอีกแล้ว นะครับเอาล่ะคุณ ครับ